เรื่องนี้ดีกว่าเรียกว่าเมื่อวานนี้ปล่อยออกมาปุ๊บ
ก็คือดราม่ามาเต็มเรื่องของการจองรถไฟล่วงหน้า
คือปกติเมื่อก่อนนี้โอเคเต็มที่คือได้๑เดือนถูกไหมคะ

ทางการรถไฟเองก็บอกว่าโอเคเราจะเปิดการจองเนี่ย
จองล่วงหน้าได้ถึงเก้าสิบวันเลยตามระยะเวลาสูงสุด
แต่วิธีการไอ้หลักเกณฑ์การจองตัวล่วงหน้าเนี่ยค่ะ
หลายคนอ่านเสร็จปุ๊บ ฉันจะคำนวณยังไง
เพราะคิดเป็นร้อยละเลยทีเดียวลองไปดูก่อน
ทีนี้เนี่ยเรื่องของการจองตัวล่วงหน้าระบุบอกว่า
ผู้โดยสารที่จองตัวเดินทางน้อยกว่าร้อยละยี่สิบห้าของระยะทางขบวน
คุณสามารถจองตัวร่วงหน้าได้หนึ่งวันนะคะ
ผู้โดยสารที่จองตัวเดินทางตั้งแต่ร้อยละยี่สิบห้าแต่ไม่ถึงหกสิบของระยะทางขบวนรถ

ผู้โดยสารที่จองตัวเดินทางตั้งแต่ร้อยละหกสิบของระยะทางขบวนรถไฟ
จองตัวล่วงหน้าได้ภายใน เก้าสิบ วัน
โอเคถ้าสมมุติเรารู้ว่าระยะทางที่เราจะไปสุดทางสมมุติเราจะไปเชียงใหม่
รถไฟไปลงเชียงใหม่อันนี้รู้อยู่แล้วได้ เก้าสิบวัน แน่ถูก ไหม เกิน แน่ๆ อ่า
แต่ทีนี้มันจะมีไอ้ระหว่างกลางที่แบบ
ระยะทางของฉันในอำเภอนั้นและจังหวัดนั้นเอ๊ะมันร้อยละเท่าไหร่
คือแล้วคนตกเลขอะก็จะได้ไหม
แล้วเราก็จำเป็นจะต้องรู้ว่าระยะทางของเส้นทางขบวนรถนั้นเนี่ย
ปลายทางสุดท้ายใช้ระยะทางเท่าไหร่แล้วก็มาหักลบกันเป็นร้อยละของเรา
คือโอเคพอเขียนออกมาแบบนี้หลายคนโหฉันจะคำนวณยังไง
แต่เอาจริงเข้าไปกดปุ๊บระบบมันจะแจ้งให้นะคะ

อัตโนมัติแต่แค่ตัวเราเองอาจจะจำเป็นต้องแบบ
ฉันต้องคำนวณล่วงหน้าก่อนหรือเปล่าฉันจะได้วางแผนระยะทางการจองถูก

หมายถึงว่าฉันต้องรู้หรอกว่าระยะทาง

ถ้าตามตารางอย่างนี้เราดูเราชัดเจนนะคะอย่างนี้ง่าย

อย่างเช่นสมมุติอุบลรัชธานีนะคะ
เส้นทางนี้ไปไปลงที่ลำปลายมาตร
หลังจากลำไปมาสเป็นต้นไปเนี่ยคุณต้องจองเนี่ยเก้าสิบวันแล้ว

แต่ถ้าสุดทางที่นครราชศรีมาอันนี้คุณจองตัวล่วงหน้าได้แค่สามสิบวัน

แต่ทีนี้หลายคนอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้มานั่งเปิดดูหรืออะไรยังไงไง

ตั้งราคาไปเลยดีกว่าไหม
อย่างสมมุติปีใหม่อย่างนี้ค่ะใครจะเดินทางกลับบ้านใช่ไหม

ระยะทางคุณไกลที่สุดเลยเนี่ยตามของเส้นทางคุณไปสุดสายอย่างนี้
คุณตั้งหลักไว้ก่อนเลยเก้าสิบวันคุณจองก่อนได้เพราะตัวจะได้ไม่เต็ม

เพราะว่าจริงเขาเริ่มวันนี้วันแรกนะคะ
พฤศจิกายนแล้วก็เส้นทางทั้งหมดมีหนึ่งร้อยสิบห้าคัน

กรุงเทพไปไหนก็ว่ากันไปใช่ไหม

ทีนี้พอมันเป็นประเด็นเมื่อวานนี้มันมีโฆษณาออกมาไงคะ

แล้วก็มีการเขียนอยู่ในเพจเรียบร้อยตู้มดราม่ามา

ดังนั้นเนี่ยทางการรถไฟก็ต้องมีการออกมา ชี้แจงสำหรับเรื่องนี้
ท่านบอกว่าการโพสต์เกณฑ์การจองตัวล่วงหน้าเนี่ย

ส่วนวัตถุประสงค์หลักของการขยายเวลาเปิดจองตัวรถไฟล่วงหน้าสูงสุด เก้าสิบ วันเนี่ยค่ะ
หมายสำคัญเลยก็คือว่าเพื่อต้องการอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารในการเดินทาง
ก็จะช่วยให้สามารถวางแผนการจองตัวโดยสารล่วงหน้าได้มากขึ้น
ทีนี้ผู้โดยสารที่ต้องการจองตัวโดยสารระยะสั้น
อย่างที่บอกไปเนี่ยก็จองตัวล่วงหน้าได้สามสิบวันอย่างนี้นะ
เพราะว่ายังมีขบวนรถสายอื่นอีกหลายขบวนเป็นทางเลือกในการเดินทาง

ผู้โดยสารจะไม่มีความยุ่งยากซับซ้อนนะคะอย่างที่บอกไป
คือเพียงแค่ผู้โดยสารแจ้งสถานีต้นทาง
แล้วก็ปลายทางที่คุณจะเดินทาง
อันนี้มันก็สามารถจองตัวล่วงหน้าได้ทันทีเลย
ระบบอย่างที่บอกไปค่ะว่ามันจะคำนวณรายละเอียดการจองให้รับทราบแบบทันที
ดังนั้นคุณสามารถจองล่วงหน้าได้สูงสุดกี่วันเขาจะบอก
ถ้าหากจองตัวผ่านเคาน์เตอร์สถานีรถไฟทั่วไป
เพียงแค่แจ้งสถานีต้นทางปลายทาง
เจ้าหน้าที่ตัวเขาก็จะเป็นคนบอกเอง

เขาก็จะกำหนดแบบรายละเอียดต่างให้ผู้เดินทางได้รับทราบกัน
ทีนี้เขาบอกว่าแม้จะมีการออกมาชี้แจงแล้ว
แต่ก็ยังมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นอีกจำนวนมากค่ะ
บางคนก็บอกว่ายังไม่สามารถจองตัวล่วงหน้าได้เก้าสิบวัน
ขณะที่บางคนเองก็แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมว่า
จองตัวล่วงหน้าควรทำได้ตลอดเวลาและทุกเส้นทางมันเหมือนกัน
คือจริงถ้าคนนั่งรถไฟส่วนใหญ่ก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
บางทีอะ มันแน่นมากเลยบางสายที่แบบ
ในช่วงเทศกาลนี่คือขึ้นไปก็คือไม่มีที่จะยืน

เพราะบางทีไม่ได้ตัวนั่งถ้าไม่ได้จองก่อนใช่ไหมคะ
ตัวยืนอย่างนี้โอ้โหไม่มีที่จะนั่งกันเลย
สถานีปลายทางอย่างเช่นว่าแบบอย่างใกล้อะมันที่มันแบบอย่างเช่นอย่างลำปางไปลำพูนไป
ชียงใหม่อย่างเงี้ยมันวางแผนได้ขนาดนั้นแล้วมันมันไม่มีตั๋ว มันไม่มี่ ที่อะพี่นึกออกปะใช บางคนเขาก็อาจจะเหมือนแบบจะวางแผนกันยังไงดีนะ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเทศกาลโอเค แต่ว่าอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบ เออแต่สูงสุดได้เก้าสิบวันสำหรับบางคนที่ อืม เออ มัน ใกล้เกินมันหรอกไหม ใช่ อืม ทั่วไปใช่ ไหมคะ
ดันเอารายละเอียดมาเล่าให้ฟังว่าคิดยังไงในแต่ละช่วงการเดินทาง
ถึงได้ให้ที่นี่หนึ่งวันที่นี่สามสิบวันที่นี่เก้าสิบวันคือเป็น
รายละเอียดแต่จริงหัวแรกควรเขียนก่อนว่า
เข้าไปกรอกต้นทางกับปลายทางเดี๋ยวคำนวณให้อัตโนมัติ
ซึ่งการคำนวณนี้มันมาจากแบบนี้
ถ้าแบบนี้คนเก็ตใช่ดันเอารายละเอียดขึ้นก่อน
เพราะว่าเข้าใจแหละดีเทลมันต้องมีระบบรองรับอยู่แล้ว
แต่แค่ว่าผู้โดยสารจองตัว
อธิบายภาษาพูดปกติคนเข้าใจก่อนว่า

ถ้าอย่างนี้คนจะไม่ดราม่า เนาะ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม